คุณผู้ชมพี่เบิร์ดดอม
ถ้าโดนปลาขี้หมาใส่รถใส่บ้านจะ รู้สึกยังไง คะ โอ้โฮ ฮะ
คือรู้สึกเหม็นแล้วก็รู้สึกสะอิดสะเอียนแล้วก็สงสัยว่าทำทำไมวะ

เพราะฉะนั้นจะบอกว่าเรื่องแค่นี้มันขี้หมาไม่ได้แล้วนะ

จู่ก็ตื่นเช้าขึ้นมาออกมานอกบ้าน
ขี้หมาเต็มรถเลยอะค่ะ
โอ้โหไปอยู่หลายจุดเลยอะ
ก้อนขี้หมาแห้งเห็นไหมตรงนี้ที่ปัดน้ำฝนกระโปรงรถ

ไม่มีจุดไหนเอาปากกาไปวง
มีรอบคันจริงค่ะ
โอ้โหเจ้าของรถเห็นแล้วก็บอกว่าปวดใจมาก

ใครทำมาทำทำไม

คุณจักรพันธ์ถวยพรหรือว่าคุณเบนส์

เขาจอดรถคันนี้ในบ้าน

คิดว่าเอ๊ะเป็นแมวแถวบ้านหรือเปล่า

นะคะแต่ก็พอมา

ลงลึกในรายละเอียดเฮ้ยนั่นมันก้อนขี้หมาแห้งนะ
ก็คิดว่ามันก็ไม่น่าจะใช่ขี้แมวแล้วล่ะ
แล้วก็ไม่ทราบเลยนะคะว่าใครเป็นคนเอาขี้หมามาปลาใส่รถ
เพราะเพิ่งจะย้ายบ้านมาอยู่ที่นี่ได้แปดเดือน

มีกันสักประมาณสิบหลังคาเรือนเห็นจะได้
ก็ไม่เคยมีปัญหากับใคร
ไม่เคยคุยกันเลยด้วยซ้ำกับเพื่อนบ้านนะคะ

เขาบอกว่าเพิ่งมาอยู่ไงกล้องวงจรปิดยังไม่ได้
กล้องวงจรปิดยังไม่ได้ติดไว้นะคะ
เออก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนทำ
แต่ที่แน่เขาบอกว่าขึ้นโรงพักแล้วไปแจ้งความไว้ก่อน
และคงต้องไปไล่ขอดูกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียง
ดูว่าใครเป็นคนก่อเหตุโอ้โห
หรือไปเคยจอดขวางบ้านใครอะไรหรือเปล่านะ